ของขอสองคนนี้สารวัตรหมีแล้วก็แพนเค้ก
เพราะว่าอะไรแม่แพมแม่แพม
คุณแม่ของน้องแพนเค้กเนี่ยนะ
บอกเลยว่าเอ๊ะเขาไปดูเลิกแต่งงานกันมาแล้วนะ
ได้ยินข่าวแล้วดีใจมากเลยคุณผู้ชม

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยยินดีมากเลย

ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แจ้งข่าวดีที่แฟนเนี่ยตามลุ้น
อยากจะเห็นงานวิวาค่ะระหว่างสารวัตรหมีแล้วก็แพนเค้กนะคะ

เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการไปหาเลิกแต่งงานมาเป็นที่เรียบร้อยพี่แจ๊ค

แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
เพราะช่วงนี้ยังติดสถานการณ์โควิดอยู่
พ่อแม่พี่น้องจ๋าก็ใจเย็นก่อนนะคะ
แต่จะมีลุ้นเซอร์ไพรส์วงการถึงขนาดที่แบบว่า
ประกาศข่าวดีภายในปีนี้เลยหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังคำตอบนะคะจากคุณแม่แพมกันหน่อยค่ะ
คุณแม่ก็กำลังปรึกษากันกับทางพี่หมีแหละจ้ะก็กำลัง กำลังดูกันอยู่
จริงๆก็มองหากันมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละ
แต่เนื่องจากว่าก็เป็นช่วงที่เราก็ยังยังติดเรื่องต่างๆ

อมันถึงเวลาที่ใช่เวลาที่พร้อมเนี่ยนะ
เราก็เหมือนจะคอยคอยเชียร์อยู่แหละใช่ไหม
เราก็จะคอยแบบว่าเอออันนี้อันนี้โอเคแล้วนะก็หาจังหวะเวลาอยู่จ้ะ
ปีนี้จะทันไหมคะ น่า
น่ะสิ นั่นน่ะสิแม่ก็เดี๋ยวยังไงแม่จะรีบ
เนาะ แกรีบ สืบข่าวมาจากสองคนนั้นนะ จ๊ะ ค่ะ
อ่าแพนเค้กสารวัตรหมีนะคะ

อันนี้เดี๋ยวขอรอดูอีกทีนึงแล้วกัน
เมื่อเช้าเห็นลงรูปนะคะเบิร์ตเดย์พี่หมี